ยาสีฟันไฮเฮิร์บเดย์แอนด์ไนท์แคร์

นามดาวเรืองหรือนางแววดาว
สิ้นสุดหมดสาว
กลายเป็นข่าวกลับนา
นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเออเออเงยเรียกอีหมา ดาวโรย ครับก็จบไปแล้วนะครับนี่คือเพลงที่หกของผู้แข่งขันของเรา
มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับเปิดตัวช่วยออกมา
ได้เป็นเพลงเก่งของผู้แข่งขันเอง
ตื่นเต้นและหวาดเสียวเหลือเกินหวาดเสียวเหลือเกิน
ถ้าร้องได้หนึ่งแสนบาทครับแน่นอน

ขอให้มีแต่เรื่องดีที่จะเกิดขึ้นค่ะพี่ปัด
ขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดี
คุณปัดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณปัด ร้อง
คุณปัด ร้องได้ครับ
ร้องได้

พี่ปัดพี่ปัดไปหา
ยายค่ะคุณยาย ยาย ร้องไห้แล้ว

ไม่อยากได้ยินประกาศไงปิดหูไว้

คุณยาย จ้า

ได้จักทิปบ่ ได้เท่าใดได้

เลยเป็นแสนหนึ่งครับค่ะไม้มีมี

คุณยายรู้สึกจะได้

ส่วนแม่ในหลาย
อันนี้ได้แล้วนะคุณยายแสนนึงเพลงหน้าถ้าเปิดมาร้องได้สองแสน
เกิดใหม่สองครั้งเลย ได้เกิดใหม่ สองครั้ง ตามใจ แต่ ว่าต้องประกาศอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ
ตอนนี้ค่ะร้องได้ค่ะเพลงเก่งค่ะรับแล้วค่ะ

และเพลงที่หกที่ร้องไปสักครู่นี้นะครับก็คือ

ครับ

ชื่ออะไร ครับ ชื่ออะไรครับน้องก้าว ชื่อก้าวครับ
น้องกล้าวที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นลูกชายคนที่สองนะครับลูกชายคนโตก็คือพ่อของน้องโมบายที่อยู่ทางด้านล่างนั้นซึ่งน้องกล้าวที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นลูกชายคนที่สองนะครับลูกชายคนโตก็คือพ่อของน้องโมบายที่อยู่ทางด้านล่างนั้นซึ่งน้องกล้าวที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นลูกชายคนที่สองนะครับลูกชายคนโตก็คือ

พูดอะไรกับแม่ไหม คือวันนี้ผมที่ผมมาผมจะจะมาบอกว่าเดี๋ยวผมจะบวชให้
เป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนก็อยากเห็น

พี่จะขอท่านอยู่ต่อจนเห็นพระเหลืองลูก

ครับ
ก้าวนี้ตั้งแต่แม่ป่วยนี่เจอกันบ้างไหม?

แม่ไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้ก้าวเห็นเลย ไม่เคยครับ

นี่คือน้ำตาแรกเลยไหมเนี่ยที่เคยเห็นใช่ครับ

ขายรถเพื่อเอามาเป็นค่ารักษา
พอลูกขายรถเพื่อมาเป็นค่ารักษาพี่ปั่นรู้สึกยังไง

ก็นึกว่าแบบแค่ว่าคุยก่อนเนอะ

ลูกคนนี้ดีกับพี่ปัดยังไงบ้างพี่ปัด

เขาเป็นที่ไม่เคยสร้างอะไรที่ว่าให้เราลำบากใจ

แต่ว่าเขาไม่เอาที่เกี่ยวว่าเราต้องแบบ

วันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเนอะ

ค่ะ เขาขี้อาย

วันนี้ไม่อายแล้วมาเพื่อแม่แล้วเดี๋ยวจะบวชด้วย
งานบวชอย่าลืมเอาการ์ดมาให้ด้วยนะคะไม่ใส่ซองแต่เดี๋ยวจะไปกินโต๊ะจีนนะ
งานบวชนี่เขาเลี้ยงกินกันยาวเลยนะ

เจอกันไหมเนี่ย มันไม่เจอนานแล้วหลายปีแล้วตอนตัวเล็กนิดนึง เออเขา อ่า
นี่เขาจะบวชให้แม่เขานะยาย สาธุ คุณ จ้ะ ปัด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะได้อะไรไง
คุณผัดยังลงจากเวทีแห่งนี้ไม่ได้เพราะคุณปัดยังไม่ร้องผิดและยังไม่ได้บอกผมว่าหยุด
เพลงต่อไป ไม่น่าเชื่อ นานทีแล้วที่เราไม่มาถึงเพลงนี้กันเลย อินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่า ค่ะ
โทรนี่เรียกว่า บาดใจนะฮะบาดใจเหลือเกิน
ปัดรู้จักเพลงนี้ไหมคะ

ก็เปิดอินโทรให้ฟังแล้ว เป็นเพลงแรกเป็นครั้งแรกที่เห็นคุณปัดสับสน
ตัวช่วยไม่มีแล้วหมด
ร้องผิด หยุดการแข่งขันนะครับ
เงินรางวัลที่มีอยู่หนึ่งแสนเหลือห้าหมื่นทันที
ถ้าหยุดนะครับหนึ่งแสนบาทได้ทันทีเลยนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทนะครับ
คุณปัด จะสู้หรือจะหยุดครับ
ยืดยืดยืด
คุณปัดครับสู้หรือหยุดครับ

เราทุกคนดีใจด้วยนะครับที่คุณปัดตัดสินใจหยุด
เราก็ไม่อยากจะให้คุณปัดต้องบีบคัน

ว่ายอดเงินมันสูงขึ้นแล้วตัวช่วยก็ไม่มี

และณตอนนี้ก็ได้เกินเป้ามาแล้วด้วย
ทีมาเจอกันครั้งแรกตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้เหลือเกินแปดหมื่นบาท
นี่ก็เกินความคาดหมายมานะ
วันนี้ค่ะพี่ปัดนะชื่นมื้นเหลือเกิน
ลูกก็จะบวชให้ คุณยายก็มีความสุข
ตัวเองก็มีเงินไปจัดการกับเรื่องหนี้
และยังมีเงินไว้รักษาตัวเองนะคุณผู้ชม
ล้วนแต่เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นบนเวที

เพราะว่าตอนนี้รับราคาหนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาทนะครับ สามวันนะครับที่คุณปัดนักสู้ชีวิต
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
อยู่กับเรามีสิ่งอะไรต่างเกิดขึ้นมากมาย
เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่เป็นผู้หญิง

เป็นโรคที่หลายคนกลัว
อยู่ในวาระอยู่ในขั้นสุดท้าย
อกนั้นยังมีโรคแทรกซ้อนอะไรอีกมากมาย
เธอยังทำได้ขนาดนี้
ทำได้ที่เรียกว่าคนธรรมดาปกติ

แล้ววันนี้ครอบครัวนี้นะคะมาเนี่ย

คุณยายนะนี่คือพี่ปัด

คุณยายตอนนี้อยากให้คุณยายแข็งแรง

อยากให้อยู่ชื่นมื้นตรงนั้นนะคุณยายนะ
แข็งแรงรักษาสุขภาพ

เรา ทุกคนนะครับ
รายการของเราก็ต้องขอขอบคุณคุณปัดนะครับ
นักสู้ชีวิต ที่ได้มาแสดงความแกร่งของหัวใจ

ได้แสดงพลังแห่งการต่อสู้ให้กับนักสู้ชีวิตคนอื่น
ที่กำลังจะเข้ามาในรายการของเรา

แล้วก็มาติดตามเชียร์คนอื่นได้นะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ก็จะมีรายการดีต่อจากนี้อีก

ถ้าชีวิตได้ต่อลมหายใจเนี่ย

ต่อชีวิตต่อลมหายใจคนรากย่าได้อย่างแน่นอนค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

ที่ได้มาทำเพื่อแม่กับหลาน

ที่ได้มีโอกาสเจอลูกชาย
แล้วก็เงินหนึ่งแสนบาทที่ได้ไปวันนี้
จะไปแบ่งปันปันส่วนเคลียร์หนี้สินส่วนหนึ่ง
แล้วก็ไปเป็นกระทุนการศึกษาหลานอีกส่วนหนึ่งค่ะ

ทุกวันนี้ป้าก็ทำงานรับจ้าง

แล้วก็ล้างถ้วยตามร้านอาหาร
ได้วันละสองร้อยถึงสามร้อยค่ะ

ตานี่เขาก็เอามาพึกมาสามปีแล้วค่ะ
ดูแลเสร็จดีกว่าจะไปทำงานค่ะ
ลักษณะบ้านมันมีคลองเข้ามาในนี้ค่ะ
น้ำท่วมก็ต้องขนย้ายที่นอนขึ้นมาชั้นบนค่ะ
ตอนนี้สังกษีก็ผูกพังหมดแล้วค่ะ
บ้านไม่มีค่ะเวลาฝนมามันสาดเข้าบ้านนะเปียกหมดเลยค่ะ
ค่าผ่อนทั้งสองคนนี้ค่ะที่ยายต้องเลี้ยงดูค่ะ

ไปทำงานเหนื่อยมาเห็นหน้าผัวเห็นหน้าหลานก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ